การนี้ที่บุรีรำค่ะตามความคืบหน้านะคะ

เสียชีวิตมาหลายวันแล้วล่ะคือขออภัยนะคะคือหนอนขึ้น
แล้วมีรอยกัดเต็มตัวเลย

และตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะตอนจับได้นี่โอ้โหสภาพคือก็เมาอะนะ
เขาบอกว่าภรรยาชอบความรุนแรงเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาอ้างว่าชอบความรุนแรงโดยเฉพาะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กัน
จะต้องใช้ความรุนแรงกันตลอดอันนี้คือตอนที่จับได้
หน้าแดงเห็นไหมคะคือยังเมาอยู่ค่ะ
เขาอ้างว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันเขากัดภรรยา
ค่ะเขาเอาหมอนปิดหน้าภรรยาและบีบคอภรรยา
แต่เขาอ้างว่าก็เป็นความชอบ
เพราะชอบความรุนแรงกันทั้งคู่เขาอ้างแบบนี้นะ

แล้วเขาบอกว่าระหว่างมีเพศสัมพันธ์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยาตาย
ภรรยาตายค่ะแล้วตัวเองก็หนีไปแล้วโดนจับเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
อย่างที่มิ้นบอกจริงคือภรรยาก็เสียชีวิตไปแล้วอะ
เขาก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจงอะไร
นี่คือภาพเมื่อคืนนะคะที่จับได้
ในดาวที่เป็นผู้ต้องหาค่ะ
จากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
ยึดรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็นำไปสอบปากคำที่สพพุทธไทยสงฆ์
ดาวยังเมาอยู่เลยเห็นหน้าก็น่าจะรู้นะคะ
ตามภาพนี้หน้าแดงกำเลย
นักข่าวก็ถามว่าฆ่าเมียจริงไหม
ในดาวยอมรับว่าฆ่าเมียจริง
บอกว่าดื่มเหล้าทะเลาะกันเมียพูดไม่ฟัง
มีเพศสัมพันธ์กันกัดเมียค่ะ
ว่าเมียชอบแล้วทะเลาะกันต่อและก็บีบคอเมีย
คือเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ภรรยาซี่โครงหักนะคะ
ที่บอกว่าเขาเคยทำร้ายภรรยามาก่อนหน้านี้แล้ว
เขาอ้างว่าไม่ใช่ไอ้เหตุการณ์ครั้งก่อน

แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ยอมรับว่าบีบคอภรรยาจริง
ฆ่าเลยเหรอทำไมถึงได้ฆ่าเขาอะ เขามันโหด
ร้ายเหลือเกินครับ โหดร้ายยังไงพี่ ครับเขากินแล้ว
เขาเป็นคนงี่เง่านะครับ กินเหล้าด้วยกันเนี่ยเหรอ เอาออกมาก่อนนะบอกว่า เราเราทำอะไร ครับผม อืม ทำยังไงบ้างอะพี่ อืมแล้วได้ซ้อมไหมทำไมซี่โครงหัก ก็บีบคอครับ
ก็ตอนนั้นเขาล้มในห้องน้ำครับ อ๋อเหรอแต่ยอมรับว่าตัวเองฆ่าเมียตัวเอง

ลูกผู้ชายเลย ครับผม รับผิดชอบ ครับผม
เมื่อช่วงเช้าค่ะตำรวจนำตัวในดาว

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ในดาวรับสารภาพแบบละเอียดมากยิ่งขึ้น
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือหกกรกฎาคมตอนกลางคืน
ดื่มเหล้าจนเมาภรรยาก็ดื่มด้วยเมาด้วยกัน

หลังจากนั้นมีเพศสัมพันธ์กัน
ภรรยาชอบความรุนแรง
ชอบมีความรุนแรงระหว่างการมีเพศสัมพันธ์
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงเกินไปเขาก็รู้ตัว
ครั้งนี้เขาบอกว่าเขาเอาหมอนมากดทับไว้ที่หน้าของภรรยา

ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยาตายแล้ว ได้กัดเมียไหม ฮะ กัดกัดอะได้กัดเมียไหม กัดสาเหตุที่กัดเพราะอะไรครับ จับเมีย ได้กัดครับ ผม กัดเพราะยังว่าเออ เขาซีเรียสอยู่ครับ โอ้ซีเรียส คือคือกัดก่อนมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหม กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่ครับ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลอย่างละเอียดมากขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ย
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกจากบ้าน
ไปบ้านเกิดที่นาโพบุรีรำ

จะไปที่ห้วยแถลงนครราชศรีมาเป็นบ้านญาติค่ะ
ระหว่างทางแวะขายซาเล้งพ่วงข้างให้กับร้านขายของเก่า
ที่บ้านหนองบัวลองในอำเภอพุทธไทยสงฆ์

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อย

คุณผู้ชมขโมยของแล้วเอาไปบริจาคเพื่อทำบุญเนี่ยนะคะ ค่ะ
เขาก็ยอมรับว่าผิดทุกอย่าง

รับผิดที่ทำรุนแรงกับภรรยาจนภรรยาตาย
คุณผู้ชมค่ะลูกสาวของผู้เสียชีวิต

บอกว่าดีใจที่ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุจะมาขอขมาศพแม่หรือเปล่าไม่สนหรอก
ก็ขออโหสิกรรมให้ก็แล้วกัน
แต่เขาก็ต้องไปชดใช้กรรมเอาเองตามขั้นตอนของกฎหมาย

แล้วเขาว่าไงบ้างครับ เขาก็ไม่

ก็อโหสิกรรมให้เขาค่ะ
เขาได้ไปชดใช้ในกรรมของเขา
ผู้กำกับการสพพุทธไทยสงฆ์ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะว่า

ก็สั่งการให้ตำรวจทุกชุดแกะรอยคนร้ายทันที
ตอนแรกตำรวจยอมรับเลยนะว่าหนักใจ ค่ะ
เพราะคนร้ายลักษณะเป็นคนเร่ร่อน
กว่าจะพบศพก็ปลาเข้าไปสี่ห้าวันแล้วอะค่ะ
ศพผู้เสียชีวิตมีหนอนขึ้นแล้วอะค่ะ

อันนี้เป็นข้อมูลทางคดีที่ตำรวจเขาบอกมาแบบนี้จริง

ก็คิดว่าคนร้ายคงหนีไปไกลแล้ว
สุดท้ายแกะรอยไปที่บ้านญาติ

แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ

ไม่ได้มีใครมาติดต่อขอประกันตัวอะไร
ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ว่าผัวซาดิตแบบนี้นะคะ เขาซาดิสจริงๆอะค่ะทำกันขนาด